แน่นอนค่ะเมื่อวานโอ้โหเมาส์มอย

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะมาริโอจันจิเลิกกันแล้วจริงหรือเปล่า
ไม่รู้นะคะแต่ว่าข่าวลื้อหึงเลย

ที่สาวไทยกรี๊ดกราดกันนะ รูปนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าจันจิตามไปพมงพม่า

มีดาราที่เป็นนักลงนักร้องมาก่อน

ปล่อยมาบอกว่าอักษรย่อจอจานด้วย

นางก็บอกพี่ไม่มีอะไรเลยจริง

พม่าหนูไปมูเตลูของนางมาริโอเนี่ย

แต่ว่าพอโทรไปถามผู้จัดการมาริโอ

แต่เกิดว่าถ้าจันจิคบกับมาริโออยู่